สิบโมงกว่าแล้วเชื่อว่าหลายท่านคงจะทานข้าวเสร็จเรียบร้อย
นั่งดูทีวีกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตามีเรื่องของโชคลาภมาฝากคุณผู้ชม
นะฮะแน่นอนอีกไม่กี่วันก็ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
อะมาดูกันหน่อยแต่ละที่เขาเป็นอย่างไรที่แรกพาไปดูบรรยากาศที่
วัดสมณัฐตุ้มท่านะฮะตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองพยาวนะฮะ
โดยมีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่นะครับต่างพากันไปจุดทูบเทียน
ขอพงขอพรจุดประทัดเอาขนมเอาน้ำเขียวน้ำแดง
รูปปั้นไก่ชนของเล่นนะฮะไปเส้นไหว้กันขอโชคลาภจากไอ้ไข่กันใหญ่เลย
นะฮะแล้วก็ส่องจากขันน้ำมนต์นะในวัดด้วยไม่ผิดหวังหรอกครับ
คุณผู้ชมมันขึ้นมาเยอะแยะมากมาย สองตัวสามตัวแล้วแต่จะใช้วิจารณญาณ ค่ะ
ในการรับชมกันนี่เขาชี้ให้ดูกันแล้วบางคนก็โอ้ฉันมองไม่เห็น
ขอถ่ายภาพกลับไปให้ที่บ้านส่งด้วยสิอะไรแบบนี้นะส่องเสร็จปุ๊บก็นู่น
หน้าวัดก็จะมีแผงลอตเตอรี่พร้อมอยู่แล้วส่องอะไรก็อะตามนั้นเลย
ค่ะ แล้วแต่โชคใครโชคมันแล้วกันครับ มาต่อกันค่ะ ไปต่อกันที่นี่เลย
วัดคนทีศรีวชิรารามนะคะอยู่ในตำบลเทพนครอำเภอเมืองกำ
แพงเพชรนะคะ หลังคณะกรรมการวัดเนี่ยอัญเชิญไอ้ไข่กุมารแดนใต้จากนครศรีธรรมราชเอามาไว้ที่วัดแห่งนี้หนึ่งเดือนกว่าแล้วเพื่อให้ชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคเนี่ยมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภโดยที่ไม่ต้องไปไกลถึงภาคใต้ทีนี้พอชาวบ้านทราบข่าวก็เดินทางไปกราบไหว้ไม่ขาดสายครับ ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ได้โชคลาภต่อเนื่องเลยนะแล้วก็มีการเอาของเล่นน้ำแดง
ลไปเซ่นไหว้ไอ้ไข่ด้วยเชื่อว่าจะทำให้ได้รับความโชคดีต่อเนื่องกันไปบางคนเนี่ยนะเดินทางมาต่างอำเภอต่างจังหวัดนำทองมาแปะนะคะทั่วหุ่นของไอ้ไข่แล้วก็จุดประทัดเสี่ยงทายขอเลขหางประทัดสำหรับนำไปเสี่ยงโชคงวดนี้ด้วย ต่างส่งเสียงฮือฮาเลยนะพอจุอืม ดปุ๊บเลขประทัดหางประทัดออกมาเนี่ย โอ้โหดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ นี่
แบบตัวเดียวเด่นเลยแน่นอน แน่นอนอะ มันอยู่
มีเลขมีเลขเดียวนะ มีเลขเดียว เลขเดียว

เพราะยังมีอีกหลายที่ให้เราได้ใช้วิจารณญาณอยู่นะ
ที่วัดโคกระต่ายอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีค่ะ
ศิลปินตลกวิลลี่ผีกาบและประชาชนนะคะ
ไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่ไก่
ซึ่งไอ้ไข่อุ้มไก่นะคะ
ซึ่งก็มีประชาชนทุกสารทิศเดินทางไปกราบไหว้ตลอดทั้งวันตลก
ตลกวิลลี่เนี่ยยังเป็นตัวแทนศิลปินตลกและศิลปินนักร้องลูกทุ่ง
รับมอบชุดเสื้อผ้าเด็กพร้อมของเล่นที่ชาวบ้าน
นำมาแก้บนไอ้ไข่อุ้มไก่และพระสมุสุภเริกเจ้าอาวาสวัดโคกระต่ายนะคะ
ได้ให้ตัวแทนวัดเป็นผู้มอบให้กับตลกวิลลี่
เพื่อนำไปมอบให้กับพี่น้องชาวใต้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมด้วย
ผู้ศรัทธาไอ้ไข่คนหนึ่งบอกว่าทราบข่าวไอ้ไข่อุ้มไก่ที่วัดโคกะไต่แห่งเนี้ย
ก็มาขอพรขอโชคลาภตามคำขอนะคะแล้วเขาก็สมหวังด้วย
จากนั้นก็ได้ขับรถยนต์เดินทางจากกรุงเทพมาพร้อมเพื่อน
มากราบไหว้ไอ้ไข่อุ้มไก่จุดทูปขอพรแล้วเขาบอกเขาเห็นเห็นสิ่งดีที่ไอ้ไข่อุ้มไก่มอบให้
ก็เลยเนี่ยถ่ายภาพเลยคุณผู้ชมส่องดูเอาแล้วกันนะ
หวังว่าจะไปเสี่ยงโชคต่อมานะคะก็มาจุดประทัดห้าร้อยนัด
อันนี้ถ่ายภาพไปฝากเพื่อนนะคะแบบนี้แบบนี้
กล้องเขาดีเนอะ ชัดแจ๋วเลยอะ

เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปจุดประทัดใช่ไหม
ก็นำสิ่งที่อยู่ปลายประทัดไปเสี่ยงโชคอีกเหมือนกัน
ได้ทั้งทูบแล้วก็ปลายประทัดใช่ไหม เยอะเลย
ส่วนที่ปราจีนบุรีครับมันมีเรื่องสุดฮือฮา
เพราะว่ามีคนไปเจอต้นกล้วยประหลาดตัดไม่ตายแถมโผล่มาด้วย
เออออกลูกรอบสองนะฮะ
ชาวบ้านไม่พลาดแห่ไปดูกันซะหน่อยนี่
ตัดแล้วก็ยังไม่ตายก็ยังโผล่เครือมาแบบนี้นะฮะ
มีปรีด้วยนะครับเจ้าของกล้วยประหลาดชื่อว่าคุณยายบุญ
อายุเก้าสิบหกปีแล้วนะอยู่บ้านเลขที่สามสิบแปดหมู่หก
ตำบลย่านบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
บริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะครับปลูกต้นกล้วยเขาบอกว่าเป็นกล้วยหอมเขียว
เอาไว้ห้าต้นนะฮะมีต้นหนึ่งถูกตัดไปเพราะว่านำลูกไปกินหมดแล้ว
คุณยายก็ตัดทิ้งเหลือแต่โคนฟุตกว่าปรากฏว่าอ้าว
มันงอกมาแบบนี้เลยดูสิ เออมันงอกแบบนี้เลย แปลก
ปรีโผล่ออกมาใหม่แบบนี้เลยทุกคนก็โอ้โหมันต้องเป็นกล้วย
ประหลาดให้โชคแน่นะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่ปลีหรือว่าหวี
โผล่ออกมาแค่หวีเดียวปลีเดียวนะมันโผล่ออกมาสองปลีนะฮะ
เป็นสองเครือสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้าน
บรรดานักเสียงโชคก็ต้องไปส่องกันซะหน่อยแล้วกันเอ๊สองปีสองเครือมันมีกี่ลูกนะ
เอานับกันไปซิ เอออะไรแบบนี้ทุกคนก็ ตาลายแน่เลย
จุดทูปกันหน่อยเอาดอกไม้ทูบเทียนไปถวายบางรายก็เอาแป้งไปโรย
ส่องหาเลขตามโคนต้นต่างสมหวังดั่งใจกันไป
บางคนก็อายุยายบ้างบ้านเลขที่ยายบ้างคนนี้ก็นับดิ
มันมีกี่ลูกซินับดูซิอะไรอย่างนี้แต่เขาก็ไม่ได้บอกเรามานะ
เอออะแล้วแต่คุณผู้ชมจะมองแล้วกันครับ ค่ะมีตามสถานที่ต่างๆไปแล้ว
มีต้นกล้วยไปแล้วเดี๋ยวต้องปิดท้ายที่เรื่องนี้
ที่ไปโผล่ในจุดต่างจุดนู้นจุดนี้
แต่ว่าเนี่ยค่ะไปอยู่ในรถของคนนี้ค่ะนะคะ
การกุศลสงเคราะห์นะคะที่พิศนุโลกเนี่ยต้องช่วยกันจับงูค่ะ
เป็นงูจงอางตัวใหญ่ โอ้โห

เลื้อยเข้าไปในห้องรถกระบะนะคะเป็นห้องเครื่องของรถกระบะค่ะ
นี่ค่ะ ทะเบียนนะทะเบียน
บอใบไม้พอพานห้าสองห้าสามสองห้า พิษณุโลกค่ะ นี่
ขณะที่จอดอยู่ริมถนนสายบ้านบึงพร้าวบ้านชัยนามหมู่สาม
ที่บ้านบึงพร้าวตำบลชัยนามอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก

นะเพราะว่าเจ้าจงอางส่งเสียงขู่ฝ่อ

ก็เลยชาวบ้านเนี่ยที่ไปมุงดูเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ห่างจากตัวรถนะ
เพราะว่าเจ้าจงอางขู่ตลอดเวลาเลยเดี๋ยวกลัวว่าจะได้รับอันตราย
แล้วก็ใช้อุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานแหย่ลงไปให้เจ้างูจงอางเนี่ยออกมาจากห้องเครื่อง
โอ้โหยื้อกันแบบนี้พักใหญ่สุดท้ายเนี่ยนะดึงออกมาได้ตัวยาวทีเดียวนะคะ
เมตรโอ้โหตัวใหญ่มาก
จับได้ก็นำใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
นายสุนันท์เจ้าของรถเนี่ยบอกว่าขณะที่เขากำลังขับรถออกมาจากบ้านพัก
จะไปซื้อขับข้าวที่ตลาดวังทองทีนี้ออกมาจากบ้านได้ประมาณห้าร้อยเมตร
เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวเอ๊ะทำไมเปิดไม่ติด
ไฟไม่ติดก็เลยจอดรถริมถนนแล้วก็เปิดฝากระโปรงดูนะคะ